แต่บ้านนี้บอกเลยว่ารางวัลของชีวิตอาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่
แต่รอคอยเบบีมาสี่ปีเต็ม
พี่ยุ้ยคุณผู้ชมค่ะพี่ยุ้ยแล้วก็พี่ทันเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าแม้จะต้องพึ่งวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่เป็นไร
แต่คือมันลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นเหลือใจจริง
เพราะว่าเอาพูดก็พูดพี่ยุ้ยเนี่ยมีไข่ที่แข็งแรงเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น
คุณผู้ชมนี่มันยิ่งกว่าปฏิหารนะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมรอดูนะนี่ออร่าของว่าที่คุณแม่
คุณดูสิสวยขนาดนี้สมแล้วจ้ะที่ยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกสาว
พี่ยุ้ยบอกเลยว่าไม่แพ้ท้องเลยจ้ะแม้จะเป็นท้องแรกของพี่
อาเจียนสักครั้งไม่มี
เบบีใจดีกับคุณแม่มากค่ะ
ส่วนว่าที่คุณพ่อออกอาการเหอแบบเบอร์สุดเลยนะ
ตั้งแต่บอกว่าจะเริ่มไว้หนวดตามสไตล์คุณพ่อคือห่วงลูกสาวไง
แล้วก็ขอเคลมเรียบร้อยเลยว่าลูกสาวเนี่ยหน้าเหมือนพี่ทันแน่นอน
นี่เบบียังอยู่ในท้องอยู่เลยนะ

แล้วนี่เบบีอายุสามเดือนกว่าเอง
แต่ว่าทราบโครงหน้าแล้วว่าได้หน้าตัวเองเต็ม
และความเหอะขั้นสุดตอนนี้คุณผู้ชม
เตรียมอะไรรู้ไหมบ้านอื่นอาจจะเตรียมเสื้อพงเสื้อผ้าขวดนม
บ้านนี้เตรียมอะไรสร้างสนามเด็กเล่นให้ลูกไป เลยนี่นะคะ เอ อ

และความวางใจกับวิธีวิทยาศาสตร์สำเร็จไปแล้ว
ทางสายมูที่เคยไปไหว้ล่ะไปขอพรพระเอาไว้เยอะแยะเลย
หลังจากนี้พี่ทันพี่ยุ้ยบอกว่าจะรีบไปแก้บนค่ะ
รวมไปถึงเรื่องชื่อเล่นชื่อจริง
นักข่าวเราก็ถามว่าพี่วางไว้ยังไงบ้าง
คุณพ่อชื่อพ่อทานแม่ชื่อแม่ยุ้ยจีรนา

ผ่าคลอดจะเป็นช่วงตอนไหนดีนะคะ
ทันก็บอกว่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานปีหน้าค่ะ
คู่นี้เขาบอกเลยเขามูสุดเหมือนกัน

กันหน่อยจ้า ดู

ดูแม้กระทั่งเลิกฝังตัวอ่อนค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างเราอย่างเคสเรา
ถือว่าเราต้องเอาทุกอย่างมารวมกันช่วยกัน

ทุกอย่างทุกวัน โอ้โหอันนี้

เลยครับ อันนี้ ทุกวันทำ ทุกวัน เกินเกินสิบไหมคะสิบที่ โอ้

ทุกวันก็ก่อนนอนก็จะทำบุญเอาเงินใส่ในกล่อง

คือจิตใจคือดีจริงดีโดยเนื้อแท้ของพี่ยุ้ยอยู่แล้ว
ยิ่งตอนท้องแบบนี้พี่ยุ้ยก็ยิ่งเป็นคนใจเย็นมากขึ้น
อย่างที่บอกไปว่าทำกล่องบุญเอาไว้ให้ลูกเลย
ทุกวันหยอดกระปุกให้ลูกสะสมไปสะสมไป

วิ้ี่ขอบคุณมากเลยนะค่ะ

แม่เรายังกินข้าวอยู่ โอเค เมื่อสักครู่คุณยุ้ย